พระเอกหลายท่านนะคะรวมไปถึงท่านนี้นะคะ
หมากปรินค่ะเมื่อวานเขามีงานนะคะดิฉันก็ล่องลอยแล้วห้อยตาตามเขาไปนะคะ
คือจะถามอยู่เหมือนกันพี่แจ๊คว่าวันเกิดหมากปรินที่ผ่านมาเนี่ย
แฟนอย่างคิมเบอร์รี่ไม่ได้ไปงานวันเกิดด้วย
เพราะฉะนั้นคิมเบอร์รี่จะต้องมีของดีอะไรให้เป็นการปลอบ

ไปฟังดูซิว่าเขาปั่นกันไปถึงไหนแล้วนะคะ
วันเกิดที่ผ่านมาไปฟังหมากปลินเลยค่ะ
เขาถามเราเรากว่าจะตอบได้คิดนานมาก

ก็ จักรยานไปปั่นไปฟิตเนสแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย คำอวยพรเขากลั่นมาจากความรู้สึกเลยเห็นแล้วแบบชื่นใจ
ก็ชื่นใจดีใจอยู่แล้วครับ
พอเห็นแล้วเราก็ชื่นใจตามนั้นนะครับ

ค่ะนะคะก็ชื่นใจนะคะ

ความรักเขาต้องการได้อยู่แล้วนะคะ
แต่ว่าเมื่อวานนิดนึง

เรื่องราวเขาตีกันไปถึงไหนดิฉันก็ร่องลอย

เราไม่ได้ดูละครเลยนะคะเราดูที่อยู่หน้า
อันนี้ผลของความตั้งใจในการดูแลตัวเอง
เอาเป็นแรงบันดาลใจแล้วกันคุณผู้ชม ข่าวต่อไปดีกว่าเดี๋ยวฉันไม่มีสมา

เราถามเรื่องของณเดชน์ยาย่าหน่อย
ว่าสาวยายาเนี่ยเขามีหนุ่มคนใหม่จริงหรือเปล่า
เพราะว่ายาย่าก็ไม่ได้ตอบณเดชน์ก็ไม่ได้พูดอะไร
เพราะฉะนั้นไปถามเพื่อนสนิทอย่างหมากปรินนี่แหละ

เอาจริงนะผมไม่รู้เลย
ผมไม่รู้เลย ไม่รู้จริงไม่รู้จะพูดว่าอะไร
เราตอบแทนเขาไม่ได้เพราะฉะนั้นเราอยู่ตรงนี้
ก็ปล่อยให้เขาเป็นหน้าที่ของเขาที่จะต้อง มามาตอบเองดีกว่า

แต่ณเดชน์ติดถ่ายละครถึงงงเลยไม่รู้จัก
ห้างก็แตกเหมือนกันนักข่าวก็เตรียมใจกระเจิงนะคะ

ต้องรอฟังจากปากทั้งคู่ดีกว่า
ใช่แต่ดิฉันเชื่อว่าคำตอบของณเดชน์ยายาน่าจะเป็นอะไรที่

เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกชุ่มฉ่ำไม่รู้เกี่ยวกันหรือเปล่า